สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ
เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
ก็จะมาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้อัปเดตข่าวสารเรื่องของมาตรการต่างในการเยียวยากันดีกว่า
โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก่อนหน้านี้ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้ว สองพันห้าร้อย บาท
ข่าวดีคุณผู้ชมแว่วมาว่าเดี๋ยวจะมีการจ่ายเพิ่มให้อีกสักเดือนหนึ่ง
รายละเอียดยังไงตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ
วันนี้ทางภาครัฐก็มีการประกาศออกมาแล้วค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ
ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มสิบสามจังหวัดแรก
จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ถ้าหากว่ารวมกับครั้งที่ผ่านมาคือช่วงสิงหาคมเนี่ย
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยารวม ห้าพัน บาท
ถามว่าเมื่อไหร่สิ้นเดือนกันยายนนี้ล่ะค่ะ

นอกจากผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในเขตพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มสิบสามจังหวัดแรก
จะได้รับเงินเยียวยารอบสองแล้วนะครับ
ทางภาครัฐเขาก็ได้ออกมาบอกว่า
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดแรก
ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนจำนวน ห้าพัน บาทด้วยเช่นกันครับ
ก็อย่างว่าแหละเราล็อกดาวน์กันไปนาน
หลายคนเขาได้รับผลกระทบกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
บางคนตกงานไม่มีงานทำขาดรายได้ก็ได้เงินส่วนนี้แหละจุนเจือนะคะ
มีเรื่องให้น่าจับตามองเพราะมีข่าวลือออกมานะครับคุณผู้ชมครับว่า
ตอนนี้มีการประชุมสอบคอชุดใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่างนะครับ
เรื่องของเรื่องก็คืออาจจะมีการยกเลิกพรกรฉุกเฉินหรือการยุบสบคหรือเปล่า
โอ้โหนี่ถ้าเป็นจริงนี่ข่าวใหญ่เลยนะ
ใช่ครับคือในวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้เข้าประชุมกับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ก็มีการเรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่ด้วยในวันศุกร์ที่สิบกันยายนนี้นะครับ
ก็มีการคาดการณ์กันแหละคือคาดการณ์กันไปข้างหน้าเลยนะว่าอาจจะมีการประเมินสถานการณ์หลังคลายล็อกหนึ่งสัปดาห์ก่อน
เอ๊ะพอคลายล็อกแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นไหมแย่ลงหรือเปล่าหรือจะมีมาตรการคลายล็อกอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็คือเรื่องของเรื่องจะมีการทบทวนการใช้พรกฉุกเฉินอีกด้วยซึ่งตั้งแต่เดิมเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายนนี้คือพรกฉุกเฉินเนี่ย
เราใช้กันยาวมานานมาก ต่อไปเรื่อย
ต่อไป เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้จับตาดู ศุกร์นี้จะมีการประชุมแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงมาตรการอะไรกันไปบ้างนะ คะ ใช่ไหมอืมอืม
ส่วนเรื่องต่อไปนะคะเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงเป็นเรื่องดราม่าอยู่ตอนนี้กันดีกว่า
เนี่ยค่ะ มาอีกแล้ว เรื่องอะไรทะเลาะวิวาดกันแบบนี้ ดูแล้วน่าตกอกตกใจใครเป็นใครแล้วคะเนี่ย
มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันด้วย อุ้ยเอ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว เอาละครับกลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้ผ่านทางช่องทางไลน์ย้ำตรงนี้ไม่เสียตังค์และ รายการเราเป็นรายการสดจะส่งข้อความของคุณ ค่ะ
ค่ะส่งมาได้จนถึงสี่โมงครึ่งรายการของเรามีให้ติดตามชมหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ อย่างเรื่องนี้ไปดูปฏิบัติการของตำรวจที่เขาบุกจับพ่อค้ายาบ้า นะคะเรียกว่าการสกัดจับเนี่ยโอ้โหระทึกมากจริงๆนะคะ ครับครับ
มีวิธีการยิงปืนใส่ล้อด้วยจับได้หรือเปล่าไปดูค่ะ
เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยอยู่หน้าระวังรถอยู่หน้าระวัง ระวังระวังระวัง พอพอพอพอพอพอพอ เฮ้ยระวังโดนเฮ้ยระวังโดน พอพอพอ ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย

ใช่ครับเหมือนในหนังเลยอะ
จริงแต่นี่คือเรื่องจริงคุณผู้ชมเอาดูวินาทีนี้เลยนะคะ
คุณตำรวจเนี่ยกำลังขับรถติดตามรถกระบะสีขาว

ทะเบียนสองทพจจหกสี่สี่สองกรุงเทพมหานคร
เพราะสายรายงานมาว่ากระบะขาวนี่แหละมียาบ้าซุกซ่อนอยู่

จนรถกระบะคันนั้นวิ่งมาถึงท้องที่หมู่เจ็ด
ตำบลโคกรวมอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

ตำรวจเข้าชาร์จเลยครับไปที่รถเลยครับ
และสั่งให้คนขับเปิดประตูเ ปิดประตู เปิดประตู เนี่ยค่ะ

ใช่ครับแต่แต่คนขับไม่ยอมเปิด

พยายามจะขับหนีอีกต่างหาก
ตำรวจนะครับเขาก็ต้องยิงไปที่ล้อทั้งสี่ล้อของรถกระบะคันนี้

แต่คนร้ายก็พยายามขับรถหนีต่ออุ้ย
แต่รถก็ติดนะเขาก็พยายามจะไปอะค่ะ

สุดท้ายไม่รอดนะตำรวจเนี่ยเขาดักไว้แล้วทั้งหัวทั้งท้ายรถนะคะ
แล้วก็จับกลุ่มได้สองคน

คือนายจักรินนิกาจิอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนขับ
อีกคนนึงนั่งมาด้วยคือนายยูมาร์ทวังหิตังอายุสามสิบปีนะคะ

ตรวจสอบในรถเจอยาบ้าถึง หกพันหกสิบ เมตร
และทั้งคู่ก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาบ้าด้วย
นี่ต้องทำอย่างนี้ครับ

ตำรวจเนี่ยก็ได้นำทั้งสองเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภ.อินบุรี
เพื่อดำเนินคดีฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อการจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายด้วย
ค่ะเนี่ยโอ้โหนาทีการจับกลุ่มระทึกจริงนะคะ ครับ
ตำรวจก็ทำทุกวิถีทางคนร้ายก็พยายามหนี
แต่บอกไว้ตรงนี้ว่ายาเสพติดอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องดราม่าในตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าเขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มชายชะกันที่แอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
คือบุกเข้าไปตรวจค้นในบ้านของผู้ต้องสงสัย
แต่สุดท้ายบุกเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าเงินที่อยู่ในบ้านของผู้ต้องสงสัยหายไปจำนวนหนึ่งครับ
ที่ได้ยินแล้วก็เห็นอยู่เนี่ยเสียงดังเอ็ดตโรเลยฮะฟังไป
รู้เรื่องหรอกแต่มันเป็นอาการของผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง
เสื้อสีเหลืองที่โวยวายนั่นแหละแล้วอารวาสเลย
พยายามที่จะเข้าไปในห้องให้ได้เพราะเห็นลูกชายที่อยู่ในห้องน่ะ
ถูกกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ทำร้ายตัวคนเป็นพ่อ
อันนี้ฟังก่อนนะตัวคนเป็นพ่อนะเขาทนไม่ไหวเขาจะเข้าไปช่วยลูก
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านของนายบุญยืนอายุห้าสิบเก้าปี
เหตุมันเกิดตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วคุณชิสาค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยลูกชายนำภาพมาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลเนี่ย
เรื่องของเรื่องต้องการขอความเป็นธรรมและติดตาม

ถามว่าเงินมันหายไปได้ยังไงแล้วใครมาบ้างวันนั้น
นายบุญยืนบอกนะคะว่าวันเกิดเหตุมีชายชะกัน เจ็ดถึงแปด คนวิ่งเข้ามาในบ้าน
ชายชะกันที่ว่าอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็มาถามหาลูกชายของคุณบุญยืน
แล้วก็สั่งให้ตัวคุณบุญยืนและภรรยานั่งลงอย่าขัดขืน
จากนั้นทั้งหมดเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะบุกไปทำร้ายร่างกายของลูกชาย
เนี่ยค่ะเราจึงเห็นเป็นภาพนี้ไงว่าพ่อเนี่ยก็ไม่ไหวอะ
น่าสงสารลูกก็พยายามที่จะดิ้นรนไปช่วยลูกแต่ก็ถูกผลักออกจากห้อง
แล้วจากนั้นกลุ่มชายก็นำตัวลูกชายออกจากบ้านไป
คือในตอนนั้นนะเขายังไม่ทราบว่าชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงหรือไม่
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ก่อนที่สพบำเน็ตนรงค
พร้อมกับนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐาน
ต่อมาก็ทราบล่ะว่าเป็นตำรวจชุดจับกลุ่มยาเสพติดจากจังหวัดชายภูมิ
เอาง่ายเป็นตำรวจจริง ทีนี้ยังไงต่อ
เขาไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิเลย
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอทราบความเป็นอยู่ของลูกชายด้วย
เอางี้ละกันคุณพ่อเขาไปเนี่ยเขาก็ได้รู้นะครับว่าลูกชายเขาเนี่ยกระทำผิดจริง
คือตรวจพบสารเสพติดในร่างกายและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นแหละ
แล้วทีพอกลับมาถึงบ้านนะคะมาคุยกับภรรยาภรรยาก็บอกว่าเงินหายไป สามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
ปัญหามันอยู่ที่เงินหาย ตรงนี้แหละคุณผู้ชมคือเงินเนี่ยแยกไว้เป็นสองส่วนนะคะเอาไว้ในกระเป๋าสีเทาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทส่วน

คล้ายกับธนบัตรแล้วแอบยัดเข้าไปไง
ทีนี้วันต่อมาครับก็เลยไปติดตามไปทวงถามกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าให้เงินคืนกลับมานะจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
ส่วนอีกที่เหลือประมาณสักหมื่นเก้า
เขาบอกว่ายังไม่ได้คืน นั่นไงอันนี้ก็ผ่านมาตั้งหกเดือนแล้วด้วย อืม
ค่ะเขาก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมหน่อยแล้วว่าตกลงเงินเนี่ยมันหายไปยังไง
รวมถึงอยากจะขอทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
คือเรื่องของคดีก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะว่าเอาลูกชายก็ทำผิดก็ทำผิดจริง
ก็ต้องยอมรับไปแต่ในจังหวะนั้นเงินหายมันหายไปไหน
ต้องอาศัยวงจรปิดนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะมีการชกต่อยกันกลางถนนนะคะเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
เริ่มจากคนขับรถกระบะเนี่ยนะคะไปชกคนขับรถพ่วง
เรียกได้ว่าโอ้โหชกกันจนเลือดอาบคุณชนะ
จากนั้นนะคะก็มีการมาทะเลาะเบาะแว้งมีการอ้างเหตุผลต่างนานาของแต่ละฝ่าย
แล้วเหตุการณ์จากนั้นเป็นยังไงไปดูค่ะ
ขออภัยนะคะภาพเหตุการณ์อาจจะรุนแรงหน่อยนะคะ
แต่นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ละครไม่ใช่การแสดงแน่นอน
เหตุการณ์คนขับกระบะก็คือผู้ชายเสื้อชมพูนี่แหละค่ะ
ทะเลาะวิวาสกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาใช้มีดฟันนะ
แล้วก็ทั้งต่อยทั้งถีบคนขับรถพ่วงคน
แล้วก็มีเลือดอาบหน้านะต่อยกันทำร้ายร่างกายกันจนอีกฝ่ายเนี่ยล้มลงไปนอนกลางถนนนะคะ

กลุ่มเพื่อนของคนที่เขาขับรถพ่วงคนที่โดนทำร้ายน่ะ
เห็นคนขับรถกระบะโอ้โหไปทำร้ายเพื่อนเขา

ก็เลยยกพวกตะลุมบอลกันอยู่ตรงนั้น

ใช่ก็ยังห้ามแทบไม่อยู่อะค่ะ

โกลหนจริงจริงตำรวจสพระบอบไผ่ก็ตรวจสอบนะคะ
พบว่าคนขับรถพ่วงเนี่ยคือนายรัฐพัฒน์เจริญ
ขับรถไปเฉียวชนกับรถกระบะของนายรัตนพลสร้อยสิงคำ
ซึ่งนายรัตนพลมีอาการมึนเมาอยู่
รัตนพลเนี่ยคือคนขับรถกระบะที่ไปทำร้ายเขาด้วยนะ
ใช่แล้วตรวจสอบภายในกระบะเนี่ยนะพบเบียร์สองขวด
เปิดดื่มแล้วด้วยแล้วก็มีขวดเหล้าในกล่องอีกขวดนึง อ้าว
ไม่แค่นั้นนะคุณมีดสปาต้าและซองมีดก็ตกอยู่ที่ถนนอีกโอ้โห อืม
เนี่ยโดนโดนคืนแล้วสำหรับคนใส่เสื้อสีชมพู
เพราะว่า คนที่เขาโดนทำร้ายก่อนคือเขาก็เป็นเพื่อนกันไง มันก็เลย มันก็
ชุลมุนกันอยู่อย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็นำตัวคนขับรถพ่วงคนที่โดนทำร้ายน่ะที่เห็นว่าเลือดอาบอะ ส่งโรงพยา
บาลศรีมหาโพไปก่อนเพราะอาการสาหัสแล้วตัวชักเกร็งแล้วเพราะตัวสั่นแล้วฝนมันตกด้วยไงเลือดไหลต่างหาก อาการเป็นไงบ้างเขาบอกว่าต้องเย็บ ค่ะค่ะ
เก้า เข็ม แล้วก็ต้องส่งตัวไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพราะเลือดออกในสมองครับคุณชิสา
การหนักนะส่วนนายรัตนพลคนขับกระบะเนี่ย
ตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

กฎหมายกำหนดห้าสิบไงนี่เกินไปเยอะเลยค่ะ
เอาไปดูความของทั้งสองด้านนะเอางี้
เริ่มกันที่ไปถามนางสาวราตรีโสภาษีภรรยาของคนขับรถพ่วง
คนที่บาดเจ็บนั่นแหละ ไปพบตำรวจแล้ว ค่ะ
แล้วก็เล่าว่าวันเกิดเหตุสามีเธอเร่งเครื่องจะแซงกระบะคู่กรณี
แต่รถกระบะเองก็ไม่ยอมให้แซงก็ขับรถเบียด
แล้วก็เบียดแบบประมาณว่าเอาให้จอดอะจะจอดให้ได้คือลักษณะเบียดกันไปเบียดกันมาแล้ว
น่าจะมีเรื่องแน่จากนั้นพอจอดข้างทาง
คนขับรถกระบะเขาถือมีดมาแล้วก็ฟันกระจกรถ
แล้วก็ประตูฝั่งคนขับเรียกให้ตัวสามีก็คือคนที่ขับรถ บรรทุกเนี่ยลงมาบรรทุก
เอาทีนี้คนขับรถบรรทุกก็ลงมาไงแต่ลงมาปุ๊บโดนทำร้าย
นั่นคือสิ่งที่ ภรรยาของคนขับรถบรรทุกบอกนะครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมส่วนภรรยาของคนขับกระบะคือนางสาวสุวิชากลิ่นจิ้งหรีดอายุยี่สิบแปดปี
บอกอีกแบบหนึ่งนะบอกว่าโอ๊ยสามีฉันเนี่ยไม่ได้ไปโวยวายก่อนเลย
แต่พอลงจากรถไปแล้วฝ่ายคนขับอีกคนนึงเนี่ยนะพูดจาให้เธอเนี่ยนะคะแหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ ทำให้เธอเนี่ยโมโห อ่า
แล้วแฟนเธอเนี่ยนะซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมีลูกเล็กสามคน
ก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจอยากจะขอความเป็นธรรมด้วย
เอาล่ะนี่แหละครับก็คงจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะ
ทางตำรวจนะครับพันตรวจเอกพงศ์อนันต์รักษาชาติผู้กำกับการสพระเบาะไผ่นะครับ
ก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องและผู้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งทั้งหมด
แต่เบื้องต้นนะครับเตรียมที่จะแจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะก่อนเพราะภาพมันชัด
หนึ่งเลยพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ

สามเมาสุราในขณะขับขี่รถยนต์

จริงครับคุณผู้ชมครับมีสาวคนหนึ่งเข้าไปโพสต์คลิปนะครับเผยถึงราคาอาหารเช้าที่บอกเลยว่าแพงแสนแพง
เขาว่ากันอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นไปสืบเสาะเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ข้าวต้มหมู สองร้อยสามสิบนะคะ อันนี้นะคะข้าวต้มกุ้งนะคะ กุ้งหนึ่งสองสามตัว
Breakfast นะคะ สองร้อยหกสิบ ทุกคนว่าแพงไหมคะกะเพราทะเล สองร้อยสามสิบ บาท
ว้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะคะ
มดฟุ้งฟิ้งนะคะ เต็มจานเลยนะคะ จานนี้ไม่พอ อันนี้ตักไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
นี่เราตักออกมานะคะ

อันนี้ข้าวต้มหมูค่ะ แล้วก็ข้าวต้มมดด้วยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
คือพอเรื่องแบบนี้มันออกมามันมีสองมุมอยู่แล้วล่ะ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปเที่ยวที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
จากนั้นก็โพสต์เมนูอาหารเช้าที่พักแห่งหนึ่ง
ก็ตั้งคำถามในโพสต์ของเขาแหละว่ามันโหดไปไหม
กับราคาอาหารต่างนะครับก็ราคาอย่างที่เห็นนะก็

แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็มีความคิดเห็นกันมากมาย
รายก็แบบโอ้โหเหมือนกับอยู่ฝั่งเดียวกันกับคนโพสต์น่ะ
เหมือนกับโอ้โหอาหารส่งมาจากดาวอังคารเหรอราคาตะเตือนไฟ ฝุดอันนี้ นะคะ
ภาษาวัยรุ่นอะนะบางคนก็มาเรียกได้ว่า
บอกในทางตรงกันข้ามบอกถ้าแพงก็อย่าไปกินสิ
คือเนี่ยแหละความคิดเห็นสองฝ่ายแน่นอน อันนี้นะคะ ก็ต้ม กุ้งนครับ
ล่าสุดนะเจ้าตัวออกมาตอบโต้แล้ว อ่าก็ออกมาบอกนะครับถึงดราม่าครั้งนี้ว่า
เอางี้ละกันใครที่บอกว่าแพงเขาก็ไม่ได้บังคับให้ทานนะ
ซึ่งถามว่าเขาไม่ได้ บังคับแล้ว เขาก็เขียนราคาเอาไว้ค่อนข้าง ชัดเจนนะ ราคาเขาก็บอกชัดเจนใช่ เขาบอกชัดเจ
ว่ามันเป็นอย่างไรแล้วทางเจ้าของเขาก็ยืนยันว่าก็มันสมราคาสมเหตุสมผล
เพราะเรื่องของเรื่องน่ะ สถานที่ของเขากว่าจะเอาวัตถุดิบอะไรขึ้นไปได้
มันก็ใช้เวลานะแล้วมันต้องมีต้นทุนนะ ใช่ไหม เข้าใจ นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป คือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า
เมนูที่เขาจัดมาให้เราเนี่ยกับราคานี้ขนาดมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหน
แต่ว่าถ้าท้ายที่สุดเราเลือกแล้วก็ต้องยอมรับหรือผู้ประกอบการเองก็ต้องทำให้เหมาะสม
นะคะจะได้แฮปปี้กันทุกฝ่ายนะไม่มีข้อวิภาควิจารณ์แบบนี้ครับ
ค่ะ อะกินกันเนี่ยนะฮะก็กินให้มันดีกินให้มีสุขภาพถูกไหม
กินเค็มมากไปสุขภาพมันก็ไม่ดีนะ นั่นน่ะสิ

ล่ะคะ ใส่น้ำปลาจนหมดถ้วยอีกแล้วนะ เอา

ก็ลิ้นมันชาก็ยังไม่กลับมารับรถเลยอะ
ก็คือล้างให้ซุมื้ออยู่ก็คือล้างให้ซุมื้ออยู่มันมียังแค่
อยู่บ่

คือแก้เผ็ดแก้หวานนี่แก้ได้แต่แก้เค็มนี่แก้ยากแก้ยากนะ
เออเออ สิไปหาหมอดอก
ก่อนเคลียร์ตรงนี้นิดนึงอืม
แก้เค็มเนี่ยต้องไปหาหมอเหรอคะ?
ก็ต้องให้แพทย์เขาดู

เค็มมันเกี่ยวอะไรกับหมอล่ะคะ
มันเกิดขึ้นจากอะไร
รสชาติที่ไปรับมาเนี่ย
คุณรับอาหารมาจากไหน
สารอะไรที่ทำให้ลิ้นของคุณเนี่ย
มันไม่สามารถรับรสเค็มได้อีกต่อไป อ๋อ ต้องไป

ฉัยให้ ค่ะ อืม คุณไม่สงสัยแล้วว่าทำไมต้องล้าง ก็ก็สงสัยนี่ไงก็ถึงถามปินทีละ step ว่าอันดับแรกก่อนแก้เค็มทำไมต้องไปหาหมอ แล้วบอกว่าเอ๊ะก็ล้างบ่อยแล้วคือล้างอะไรล้างกับปลาหมึกล้างอะไรเหรอ อืม ก็คงจะเป็นการล้างอาหารต่างๆ ใช่ เพราะอาหารแต่ละอย่างแต่ละวัตถุดิบ ให้มันเจือจาง เออ

บางอย่างโซเดียมสูง

แต่คุณไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องรสเค็ม
คุณน่าจะเป็นเบาหวานมากกว่าเพราะคุณชอบของหวาน

เรียกว่าทุกสื่อทุกสำนักต้องเล่น
คุณก็สนใจในเรื่องแบบนี้มันมีด้วยเหรอคะคุณชนะ
คือเรื่องของเรื่องเอาบอกไว้ก่อนนะ

แต่เรื่องของเรื่องที่ต้องมาเล่าให้ฟังเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ถือว่าหลายคนเนี่ย

อกอย่างนี้ถึงที่เลยเหรอครับ
มันเบลอๆ อ๋อดูในรูปมันเบอร์เบอร์ เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ เดี๋ยวจะไป ค่ะ ครับ มาเที่ยวกี่วันครับ มาอยู่ได้สองเดือนแล้วครับ
อยู่ฝางค่ะ แล้วก็มาเชียงใหม่แบบว่ามาซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ อ้าวก็มาแล้วก็ตามสัญญาค่ะตามสัญญา ดู
คือความสุขให้ เอฟ ซี ใช่ไหม คุณชนะเบลอซะไม่รู้เรื่องเลยคุณชนะอธิบายซิ
งั้นฟังผมผมอธิบายให้ดีนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ริมถนนในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
มีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงที่มีรอยสักคนนี้ขับรถมาจอด
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่เปิดประตูมาแล้วก็ทัก

ใช่ป่ะครับ ตัว จริง ใช่ไหมครับอ่า เหมือน นัดแนะ กันมา

สักพัก ผู้หญิงคนนี้บอกอะไหนก็มาแล้ว

แล้วเธอก็ถลกเสื้อของเธอ
แล้วก็เปิดหน้าอกหน้าใจ

พร้อมพูดว่าคืนความสุขให้กับเอฟซี

เรื่องของคนอีกกลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเราเล่าต่อเนื่องไปแต่พูดถึงเรื่องของทาง

แล้วได้พบได้พูดคุย

โอ้โหพี่มันนานแล้วนะ
สำหรับคนที่ชื่นชอบรสนิยมทางเพศไหมประมาณนั้น
เป็นคอนเทนต์เฉพาะอย่างนี้ดีกว่านะคะ
แล้วก็มีการเก็บเงินด้วยนะคะ
โดยที่เขาบอกว่ามีการเก็บเงินห้าสิบบาทในการให้บริการแต่ละครั้ง
เขาว่าอย่างนั้น แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพฤติกรรมของหญิงหญิงชายคู่นี้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เพราะไปตรวจสอบย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมีคลิปในลักษณะอนาจารย์
แล้วให้คุณผู้ชมดูนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างเบาใช้คำว่าเบาเพราะมากกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะคะ
เป็นหญิงสาวคนเดียวกันนะคะเห็นลายศักดิ์ของเธอก็เห็นชัดเจนนะคะว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
เธอก็มาพูดเชิญชวนให้คนที่มาดูเนี่ยสมัครเข้ากลุ่มลับเพื่อดูคลิปในเชิงอนาจารย์นะคะ
รวมทั้งดูฟรีด้วยในบางส่วนนะคะ
เนี่ยฮะแล้วนอกจากนั้นนะฮะยังมีการโพสต์ภาพแล้วก็ลักษณะในท่าทางเชิงอนาจารย์
แล้วนี่ยังอีกคลิปหนึ่งตรงนี้ตรงนี้เหตุเกิดเนี่ยที่บริเวณริมถนนอักษะจังหวัดนครปฐม
ก็ผู้หญิงคนเดียวกันนั่นแหละมาในยามวิการแบบนี้เธอบอกว่าก็มาคืนความสุขให้เอฟซี
ว่าเธอคืนความสุขหลายรอบเหมือนกันนะฮะ

คือเธอก็ทำในลักษณะคล้ายกันกับที่เป็นคลิปที่เป็นข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ
เอาคลิปมีมากมายนะคะจนเมื่อเวลาสักสิบโมงเช้าเนี่ยค่ะ
นางรัชดาพรและนายบินแฟนนุ่มค่ะชายหญิงคู่นี้ก็เดินทางมาพบตำรวจสภแม่ริม
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะคะหลังจากที่มันเป็นกระแสนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุขึ้นมาต้องเรียกว่าก่อเหตุแหละเพราะมันเป็นเรื่องถือว่าอนาจารย์เหมือนกันนะคะ
ทีนี้นางรัศดาพรและนายบินเนี่ยก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าว
ซึ่งสิ่งที่ทำก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับ เอฟ ซี ให้กับ แฟน อีกครั้ง หนึ่งแล้วนะ
คืนความสุขนะ ให้กับคนดูก็อาจจะมีคนดูบางกลุ่มที่ชอบดูแบบนี้ไง
คือลักษณะก็คือเขาจะให้แฟนเขาน่ะผู้ชายน่ะเป็นคนถ่ายให้ ค่ะ
แล้วก็ไปบริการสร้างความสุขต่างว่ากันไปอย่างนั้น
แต่เธอเองก็ขอโทษสังคมมาด้วยขอโทษชาวเชียงใหม่ด้วยที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและภาพลักษณ์อันดีงามนะคะ
เป็นภาพตอนที่มาพบกับคุณตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
เบื้องต้นนะครับทางตำรวจแจ้งไปสามข้อหาครับ ก็คือผลิตมีไว้นำเข้าส่งออกหรือเผยแพร่สื่อลามกอนาจารเพื่อการค้าหรือเพื่อจ่ายแจกนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกอนาจารและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น ทำให้ประชาชนทั่วไปอาจเข้า
ถึงได้โอ้เป็นแบบศัพท์ภาษาแบบว่าทางกฎหมายยาวเลยนะ ก็คือฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคติดต่อเพราะว่าไปในยามที่เคอร์ฟิว อีกข้อหาหนึ่ง
ไม่ตัดสินแล้วกันนะคะคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูบางอย่างก็เป็นเรื่องรสนิยมความชื่นชอบ
แต่ว่าต้องดูว่าอยู่ในกรอบในเกณฑ์หรือเปล่า จริงครับไปดูเหตุการณ์ในโลกโซเชียลที่มีการแชร์คลิปกันนะครับ
เหตุการณ์ตะลุมบอลกันครับผู้ชายสามคนรุมทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอกำลังปกป้องผู้ชายอีกคนนึงไว้
ด้วยเหตุที่ว่าเข้าใจผิดครับ
โอ้โหเนี่ยดูสิครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้น่ากลัวจริงนะ
ดูเหมือนมีแต่เด็กเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ครับอะผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เดินทางไปที่บ้านโอปังโกนะครับตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เนี่ยฮะไปที่นี่เพื่อสอบถามกับผู้เสียหายในคลิปครับคุณชิสากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็ไปถึงที่บ้านของผู้เสียหายนั่นแหละที่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ก็เจอกับนางสาวเอเป็นนามสมมุติแล้วกัน วัย ยี่สิบสอง ปี เธอเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่า
วันเกิดเหตุคือวันที่สองกันยายนตัวเธอนัดกับเพื่อนน้อง
ไปเล่นน้ำที่ทานน้ำตกห้วยสวายคือมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านแหละ
เล่นกันไปเล่นกันมาก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนะแต่พอเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเท่านั้นแหละคุณชิสา
ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุในนั้นเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าด้วย
แล้วก็ยังเคยคุยคุยกันมาแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วนะอ่า
ซึ่งแฟนเก่าคนนั้นก็เข้ามาถามเธอว่าน้องผู้ชายที่มาด้วยกันเป็นแฟนไหม เออ
เธอก็ตอบกลับไปว่าไม่ใช่แฟนเป็นน้อง เออ
แค่นั้นแหละคุณผู้ชมเพื่อนของแฟนเก่าก็วิ่งมาชกเธอกับน้องที่บอกว่ามาด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตะลุมบอลเลยค่ะเธอเองก็เลยต้องปกป้องน้องผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็เข้าไปกอดเอาไว้แล้วก็เหมือนกับยอมถูกต่อยไปด้วยทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันอะ
แต่น้องก็รู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุทำให้น้องผู้ชายเนี่ยถูกรุมตะลุมบอนค่ะอืม
กลุ่มกลุ่มฝั่งนั้นคือเหมือนแบบมีคนนึงที่ว่าเป็นคนคุยเก่าอะค่ะ คือเลิกคุยกันประมาณก็น่าจะเดือนหนึ่งแล้ว
แต่พอไปเล่นน้ำก็คือไปเจอไปปะทะกันพอดี เขาเขาเขาก็คิดว่าไอ้น้องคนที่มาด้วยน่ะเป็นแฟนนะคะ
ตอนแรกยังไม่ทำร้ายค่ะตอนแรกเขาก็เรียกหนูไปคุย
หนูก็เลยเดินไปคุยเขาถามว่ามากับใครมากับน้องเขาถามว่าใช่น้องเหรอ
หนูบอกว่าใช่ใช่น้อง แล้วเลิกกับแฟนอีกคนยังเลิกแล้วก็เลิกตั้งแต่ที่ที่เลิกกันกับเขาวันนั้น
เขาเลยพูดแบบนี้ เขาบอกมีอะไร อยู่ในเขตพิทักษ์สัตว์ป่าห้วยสวายอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ค่ะ
ส่วนเธอกับน้องผู้ชายในคลิป โอ้โหต้องไปโรงพยาบาลนะเพราะได้รับบาดเจ็บ
บอกแบบนี้แล้วกันน้องผู้ชายก็ได้แผลรอยช้ำตามตัวไป ผู้หญิงก็โดนนะ
ผู้หญิงนี่หนักเลยคุณชิสาเขาโดนลุมสกรรมไปขนาดนั้นอะ
เธอบอกเธอมีแผลรอยฟกช้ำตามตัวที่หนักเลย กระดูกข้อนิ้วหัก
ดูสิต้องดาม โอ้โหเนี่ยต้องอย่างเงี้ยไว้อะโอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเธอนำเอกสารหลักฐานไปแจ้งความไว้ที่สภภูสิงห์นะ
ต่อมาฮะวันที่สามกันยายนทางญาติญาติแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาพูดคุยเพื่อไกล่เกลี่ยเจรจายอมชดใช้ค่าเสียหายแล้วต่อรองกันด้วยนะ
ตอนแรกขอไว้สามหมื่น สุดท้ายต่อกันไปหลายรอบอะ อืม
จบที่หมื่นสอง แต่ตัวเธอเองอะก็ตอนนั้นต้องยอมรับว่าเธอไม่รู้ โอ้โฮ
ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายแล้วก็ไม่รู้ว่ามีคลิปที่เป็นหลักฐาน
เธอก็เลยยอมความแล้วก็อะรับเงินนั้นมา
ตอนนี้พอมีคลิปออกมาเป็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยเธอบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่
อาจจะแต่จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ใช่ไหมคะเหมือนเธอ
มีหลักฐานแล้วไง เอาอย่างนี้แล้วกันก็
ฝากเป็นหูเป็นตาเนอะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามแบบนี้ละกันนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะคะว่า
เห็นเหมือนผู้ชายคนนี้ไหมเขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านป้ายรถเมย์
เจอเด็กผู้ชายเก้าขวบมานั่งอยู่คนเดียวก็เลยสงสัยแล้วก็
ชวนขึ้นรถไปบอกเดี๋ยวจะไปส่งพอไปส่งเท่านั้นแหละคุณผู้ชมกลับมาดูกล้อง
อ้าวผมคุยคนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นคือใคร
จะสามทุ่มแล้วดูไปไหน
เอาเหรอ แล้วพ่อแม่หนูไปไหน ฮะ อะไรนะ วัด
ไหนวัดแสนสุขเหรอแกไปทำอะไรอะก็เลิศเลิศ เอาแล้วทำไมทิ้งหนูไว้คนเดียวอะ ไปดิเดี๋ยวน้าไปส่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พี่คุยกับใคร พี่เขาคุยกับใครเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราว นั่นดิ เออ
เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้แหละที่ทำให้หลอนกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองอะค่ะพี่ผู้ชายคนนี้คุยคนเดียวนี่
ป้ายรถเมย์บริเวณหน้าซอยหาทัยราชย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
คนที่ว่านี้คือคุณ ศิวกร ณสกุล นะคะเขา นำคลิปมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วก็บอกว่าอธิบายให้ผมเข้าใจที ทำไมเด็กมารอ รถอย่างนี้ ครับ อืม
ผมบ้าคุยอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย อ้าวก็ภาพมันมันมันชวนให้คิดไปแบบนั้นนะ
ใช่ไงคะแต่เขาบอกว่าเขาเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสักแปดเก้าขวบ
นั่งอยู่คนเดียวอะแล้วก็ถามถ่ายทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวจะไปไหนพ่อแม่ไปไหน
คือคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วจนกระทั่งว่าเหมือนพาเด็กไปส่ง
สุดท้าย มาดูคลิปเอ้าไม่มีใครอะคุณเฮ้ย เอา
ไปเนี่ยถ่ายไปเนี่ยไม่ถึงตอนที่ถึงหน้าวัดจุดที่ไปส่งอะ
แบตมันหมดก่อน แล้วเขายังบอกอีกนะตอนไปส่งอะ ค่ะ
น้องคนนั้นยังยกมือไหว้ขอบคุณ แล้ว เด็กก็วิ่งเข้าไปในวัด อ๋อ
ตัวคนขับขี่มอเตอร์ไซค์ยืนยันนะผมไม่ได้เสพ
ผมไม่ได้ดูดผมไม่ได้ดมแต่ผมดื่ม
ผมดื่ม อาจจะดื่มน้ำ
น้ำเก๊กฮวย ที่มีฟอง ไม่ได้แซว เล่นแซวเล่นแซวเล่นคือเรื่องของเรื่อง ดื่มอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้
เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอาการหลอนอะไรทางเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดแน่นอน
ทีนี้ทีมข่าวก็พยายามที่จะหาความผิดปกติว่ามีจุดไหนหรือเปล่าที่เด็กโผล่มาจริง
แต่พยายามดูจากคลิปจากหลักฐานต่างหลายรอบไม่เจอค่ะ
จนกระทั่งคุณผู้ชมค่ะไปสังเกตอยู่เฟรมหนึ่งในคลิป

นะคะปรากฏว่ามันมีเงาคุณผู้ชมต้องสังเกตดีมันค่อนข้างมืดนะ
เหมือนมีเงาเด็กนั่งเกาะหลังหนุ่มคนนี้อยู่จริง
เออถ้าเป็นแบบนั้นคือเรื่องของเรื่องเวลาขับขี่มอไซค์
ถ้ามีคนซ้อนด้านหลังไอ้เงาสะท้อนที่มันเป็นเงาจากไฟข้างทาง

มันต้องมีแหละมันต้องเห็นน่ะนะคะ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่พยายามที่จะหาเหตุผล
ล่าสุดนะคุณศิวกรโพสต์อีกรอบหนึ่ง
คือทางคุณศิวากรแกก็ไม่ยอมจบเรื่องนี้ไง

แกไปสอบถามทางกู้ภัยว่าที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือไม่
กู้ภัยบอกว่าไอ้จุดตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่

หลังจากนั้นก็มีอุบัติเหตุเรื่อยมา
พร้อมกับส่งภาพถ่ายที่ติดวิญญาณ
มาให้คุณศิวกรดูด้วยไอ้ที่ว่าติดติดวิญญาณอยู่ตรงนั้นไอ้ตรงกระจกรถอะ เออ มันมันก็เป็น ค่ะ อุ้ยเหรอ
ภาพที่สนับสนุนเหตุผลกับกับคุณศิวกรที่เขาประมาณว่าขับมอไซค์แล้วมาเจอกับวิญญาณเด็กประมาณนั้น
มันก็คิดไปได้หมดแหละคุณชนะใช่ไหม

แต่พอลักษณะดูเงาต่างดูการขับขี่ต่าง
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเจออย่างนั้นจริง

แต่ถ้าหาคำตอบมายืนยันทำไม่ได้หรอก

แต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจใครอยากจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรก็เอาว่ากันไปอย่างนั้นละกัน
เปลี่ยนบรรยากาศคุณผู้ชมออกจากเรื่องหลอนมาเรื่องที่เรียกว่าต้องหาข้อคลายสงสัย
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าตัวเองรับรับรสรับกลิ่นดีไหม
ต้องใช้วิธีการปิดตาแล้วทดสอบ

อย่างพ่อหนุ่มคนนี้ตอบเป๊ะแม่นยำจมูกดีเหลือเกินพระคุณ
ลุยลุย
เอ๊ใครก็ได้ช่วยบอกที

ล็กหน่อย เฮ้ย มีกลิ่น
ปลาหมึกเฮ้ย

ผมผมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้
ทำไมคุณคล่องใจคุณต้องหาคำศัพท์อธิบายแล้วล่ะ

ว้าย ว้าย

เหรอ ใครรู้ก็รู้ ไปหาดูแล้วกัน
เป็นว่าเป็นเรื่องของการพิสูจน์ ทีมงานอย่าทำอย่างนี้อีกนะ

แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบกันที่บ้านกัน

เดี๋ยวได้ดูกันเรื่องของ
มีตัวลงตัวเลขอยากรู้จริงเลยเชียวว่าสรุปแล้วมันคือเรื่องอะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว

คุณชิสาคุณได้เงินเดือนจากทางไทยรัฐของเราอยู่แล้ว

เงินเดือนจากคุณสามีคุณคิดคุณได้ไหม

มันก็ต้องแจกแจงอะเนาะถูกไหม ค่ะ อะงั้นไปดูกันหน่อยว่าแจกแจงยังไงฮะ เดี๋ยวเงินเดือนออกแล้ว
แล้ว รับเงินเดือนเดือนนี้ไหนดูสิ สลิป เงินเดือนเดือนสิงหา วันที่สิบสี่รีดซักผ้า รีดด้วยซักด้วยสองร้อยวันที่ยี่สิบเอ็ดรีดด้วยซักด้วยสองร้อยยี่สิบแปดซักอย่างเดียวไม่รีดนะ
ล้างจานหนึ่งหนึ่งครั้งห้าสิบบาท บ้านไม่กวาดเลย โอ้โห เป็นไปได้ไง กวาดบ้าน รวม
หกร้อย เอาไปหกร้อย อ่านี่พิเศษเมื่อคืน
เฮ้ย น่ารัก เดี๋ยวเงินเดือนออกแล้ว
คือมีเงินเดือนหลักมาทำอะไรบ้างกวาดบ้านถูบ้าน
ก็งานบ้านงานแม่บ้าน แต่ติดใจไอ้ตรงไอ้ตรงโบนัสเนี่ย เออมีพิเศษ
มีพิเศษโบนัสเนี่ยได้มาจากอะไร
รีดด้วยซัก ด้วยสองร้อย ไม่รู้เฮ้ย
แล้ววันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพการซ้อม

ไปดูกันนะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลา
ติดตามรายการต่อไปกับข่าวเย็นไทยรัฐ

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ